เป็นมะเร็งปากมดลูกครับ
ระยะ สาม สามไป

ครับ คือหมอบอกว่า ให้ทำใจไว้มันคืออยู่ได้แค่เดือนมกราแต่
ก็เป็นมะเร็งเต้านมลามไปที่ปอด

แต่ว่าก็ก็รักษากับคุณหมอนะคะมาจนมาปีเนี้ยเป็นซ้ำ
ก็คุณพ่อเนี่ยเป็นเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงที่ต่อเนื่องกับ
คือเป็นระหว่างลำไส้ไปถึงท่อน้ำดีอะค่ะ

เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันมันใหญ่แล้ว

เพราะว่าเหมือนเพิ่งมาตรวจตรวจเจอค่ะ

แทนคุณพ่อคุณพ่ออายุเท่าไหร่ อืมแล้วคุณ พ่อป่วย อ่าหกสิบห้าค่ะ ค่ะ
เป็นมะเร็ง ตับค่ะ
ตับแล้วก็มันลามไปกระเพาะ
คุยกับแม่กันลองมากินดูว่า มันไม่มีทางรักษาแล้วอะ
เพราะว่าแม่ผม ทั้งฉายแสงเข้าอุโมงค์
คือเกี่ยวกับการแพทย์นี่แม่ ทำทุกอย่างแล้วครับ

จริงแล้วก็มองว่ามันเป็นทางเลือกของของคนป่วยที่ที่ระยะ

ระยะที่สุดท้ายอะเนาะระยะระยะสี่อะแต่ว่าเราก็คือมองว่าเออก็ น่าจะลองเรื่องสมุนไพรดู เอ่อก่อนหน้าที่จะมารับยาครับคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อคือพอรู้ว่าเป็นก็ระยะสุดท้ายแล้วอะค่ะ ในช่วงระหว่างรักษาเนี่ยหมอ

คือหมอบอกว่า ให้ทำใจไว้มันคืออยู่ได้แค่เดือนมกราแต่พอเราไม่ได้กินยาของหมอแสง ก็อยู่เกินมาแล้วสี่เดือน จะเข้าเดือนที่ห้าแล้วครับ
ก่อนจะกินอะแม่ผมหอบแล้วไอ ไอจนแบบ หายใจคุยกันอย่างเงี้ยแบบคือไม่ได้แล้วพี่ต้องแบบ
คือแบบเหมือนจะไม่รอดตั้งแต่ปีใหม่แล้วแหละตั้งแต่ที่หมอมหาราชบอกอะครับ
คืออยู่เกินกำหนดมาสี่เดือนห้าเดือนแล้วก็ถือว่า ถือว่าดีครับ ก็
พอทานยาหมอแสงไปอะในตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออทานข้าวได้
มีแรงขึ้น การหายใจก็สะดวกขึ้น
ก็เพิ่งก็เพิ่งทานได้แค่สี่เดือนเนาะ ก็ยังไม่รู้
ทั้งวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ทั้งสมุนไพรไทยเราด้วย
ก่อนหน้านี้ก็กินอะไรไม่ค่อยได้เลย แต่พอมารับยาอาจจะเป็นด้วยเรื่องจิตวิทยาหรือเปล่า

คือเหมือนเป็นระยะที่ต้องรีบรักษาเร่งด่วน
เพราะว่าเหมือนเหมือนหมอคุยแล้วค่ะว่าถ้าถึงวาระสุดท้ายที่แบบจะต้องไปในขณะอยู่โรงพยาบาลเนี่ยจะให้ทำยังไง
คือสุดท้ายแล้วจริงๆก็เลยก็เลยมามารับยาไปก่อน
คราวนี้ได้ไปสิบสองเม็ดอะค่ะก็
คือพ่อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถจะกินอะไรได้เลย เนื่องจากว่า เนื้อเนี่ยมันไปอุดลำไส้ ซึ่งอะไรที่เข้าไปทางปากเนี่ยจะกินไม่ได้
ก็ต้องให้อาหารทางสายยางโดยเข้าไปทางจมูก แล้วก็ feed อะค่ะ feed ลง สายตรงสู่ลำไส้เลยเอ้ยสู่กระเพาะเลย
อะคราวเนี้ย พอพอได้ยาอันนี้มา มันเป็นแคปซูลใช่ไหมคะ ก็ต้องละลายน้ำแล้วก็คนให้แกกิน ทุกครั้งที่แกกินยาเนี่ยแกก็จะต้อง ยกมือไหว้
ด้วยด้วยความรู้สึกว่าแกมีหวังว่าแกจะหายอย่างเงี้ยค่ะอะก็กินได้อยู่ประมาณเจ็ดประมาณสิบวันสิบวันแล้วก็หมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลค่ะ
แล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลไปเนี่ยแกก็ไปใช้ชีวิตตามปกติ คือหมายถึงว่ายังกินอาหารไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าก็แต่ยาหมอแสงกินได้นะ
เพราะว่าผสมน้ำนิดนึงแกก็ยังกินได้ แต่ว่าการดำรงชีวิตอะไรค่ะ ก็คือเดินได้เข้าห้องน้ำได้อะไรทุกอย่างพูดคุยได้ทุกอย่าง
ตอนนี้ก็คือเหมือนจะดีขึ้นค่ะ เคยมารับยา มาครั้งที่สามแล้วค่ะ ค่ะ ครับ อืมแล้ว
เอ่อหลังจากรับยาครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามเห็นผลยังไงบ้าง อืมเขาก็อยู่ปกติของเขาได้นะคะ คือไม่แต่เขาก็ให้คีโมไปด้วยค่ะ ครับ
คือรักษาพร้อมกับให้คีโมด้วยค่ะก็ รักษาได้ปีหนึ่งแล้วก็ถึงจะมารับยา

กินยาของหมอแสงไปก็บางคนเขาก็ดีแต่บางคนเขาก็อาจจะ
ไม่ไม่ดีกับตัวเองหรือว่าอาจจะดีกับตัวเองก็ได้ครับมันอยู่ที่คนกินด้วยนะครับ
เรากินเราก็ การอาหารเราดูแลหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ
ยาคุณหมอแสงเนี่ยมันมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอะ แข็งแรงขึ้นใช่ แต่ว่าไอจะหายไหมหรืออะไรมันก็ก็ยังยืนยันไม่ได้เนาะ
ก็ ผลแนวโน้มพี่อะตัวพี่อะก็ก้อนมะเร็งมันก็ยุบตัวลงนะแต่ว่าพี่รักษาวิทยาศาสตร์ด้วยไงเข้าใจไหม
ครับเข้าใจคือเราก็มองว่าเฮ้ยมันก็ต้องช่วยเสริมกันนั่นแหละ

ก็เลยยังมาเอายาไปทานอยู่ต่อไป
สมุนไพรอะมันไม่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
บางครั้งมันอาจจะไม่ได้รักษาที่ตัวโรค
แต่มันไปรักษาภูมิคุ้มกันอย่างอื่น

ไม่งั้นคนกินแล้วจะหายกันได้ยังไง

แต่คือเขาทานแล้วมีกำลังใจอะค่ะ

มีกำลังใจก็เลยมารับให้ค่ะ

ฝากไปถึงคนที่มากินสมุนไพรก็ใช้

ก็ดูคนรอบข้างที่เขาดีก่อน

ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ ฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากโคราช โอ้

ตั้งพี่ออกจากโคราชตั้งแต่กี่โมงอะ ผม

ครับ กี่กิโลพี่จากนี้ ร้อยกว่าโลครับ ขี่ประมาณชั่วโมงเลย อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจ

ลบได้แต่เราอะ เห็นเดินเข้ามาแบบตัวสั่นๆ สั่นหนาวพี่จาก โคราช เนี่ยครับดูดิ หนาวขึ้น เขา มา เพราะว่ามีเงินมาแค่สี่ร้อยครับ

ด่านไหน ปากช่อง มันมีด่านด้วยเหรอคะ ขึ้นทาง
ด่วนมาไม่ ด่าน โอ้ ขึ้นด่าน ด่านไม่ ด่านเขาใหญ่ไงคะ ข้าม เขาใหญ่มาไง ครับแล้วพี่ขอบคุณครับ ครับ มากค่ะกลับแล้วค่ะ เออ โชคดีนะครับ
เข้าไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โห้ขอบคุณมากค่ะ
โห้ข้างเขาใหญ่ไง